คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนนะ
แล้วพอฟังแล้วก็ตกใจครูผู้ชาย

แล้วบุกมาหาครูผู้หญิงคือจะฟันอะ

มีจังหวะหนึ่งนะฟันได้แล้วด้วย
โชคดีที่ครูผู้หญิงเอามือปัดมีดได้ทันฮะ

ตอนนี้คุณจะออก
แล้ว
วิ่งไปเก็บวิ่งไปเก็บ.

มึงอะ มึงเอาไปเลย
แหลก

เดี๋ยว

มันเลิกยังอะ ถ้าไม่เลิกกลัวมันตายเลย เลิกเรื่องนี้แหละ มันจะเลิกไหมเดี๋ยวนี้ ไม่กูปาดคอเลยนะ กูยอมติดคุก ไม่ปล่อย เฮ้ยให้เอามีดไป โอ้โห เนี่ย คุณผู้ชม ใช่ค่ะ โอ้โห เหตุอุกอาจจริงๆฮะ ครับ

คือเด็กแอบถ่ายนะคลิปเมื่อกี้คุณผู้ชม

พูดกันเหมือนกันนะต้องช่วยไหมต้องช่วยไหม

แต่ท้ายที่สุดมันมีจังหวะคือเด็กคนนึง
ตัดสินใจปีนข้ามรั้วเข้าไปแล้วก็ไปเอามีดสปาต้ามา

มีดกูไปไหนใครเอามีดกูไปน่ะ เออ มันเกิดอะไรขึ้นอะ ครับ

เดี๋ยวดูคลิปนี้อันนี้คือที่นักเรียนแอบถ่ายนะคะ
แล้วสิ่งที่เราได้ยินครูผู้ชายตะโกนได้ยินไหมว่าแบบ

ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายครูผู้ชายเขาหมายถึงใคร
ถ้ามันไม่เลิกกูจะปาดคอเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปหน่อยละกันค่ะเป็นเหตุการณ์ตอนค่ำ

แต่ครูผู้ชายขับกระบะคันที่เห็นในคลิปนี้นะ
นี่ไปหาเรื่องครูผู้หญิงถึงที่บ้านเลยอะ ครับ

เลยแจ้งตำรวจให้มาแล้วครูผู้ชายอะ
ประกาศต่อหน้าตำรวจเลยนะ บอกตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกดูหน้าพี่

แล้วเดินแบบเดินตรงเข้าไปปรีจะไปหาครูผู้หญิง

แล้วสุดท้ายตำรวจก็ต้องคุมตัวครูผู้ชายเนี่ย
ขึ้นรถไป ครับ อุ้ย คุณผู้ชายนี่มีการพูดออกมาอีกนะ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเข้าบ้านมึงตาย
เออเหตุการณ์นี้คุณครูบอกว่าโอ้ครูผู้หญิงนะ
โดนฝั่งครูผู้ชายตบหน้าตบสามทีจิกหัวกระชากผม
แล้วครูผู้หญิงงงสิบอกไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไร

ครูผู้หญิงก็ถามต่อหน้าตำรวจเลย
ครูผู้ชายเลยนะว่าทำไมทำไมถึงมาทำแบบนี้นะฮะ
นี่ค่ะลองฟังเสียงตรงนี้หน่อยหนึ่งไหมคะ
คุณกระชากหัวหนูจนหนูเจ็บมากเลยนะหนูเป็นผู้หญิงด้วยนะ
โอ้ยสัตว์เลย มึงเก่งเลย
ไม่ไม่มีเรื่องอยากมีเรื่อง แล้วบ้านพี่อยู่ไหน
เฮ้ยตาไม่มีบ้านตาแก่แล้ว
ครับผม

ผู้หญิงก็งงอยู่ว่าครูผู้ชายทำแบบนี้ทำไม
แต่ว่าตำรวจก็พยายามแยกทั้งคู่ออกจากกันก่อนนะครับ

ทีนี้ตอนที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนเราต้องไปถามถามผู้บังคับบัญชาหน่อยละกันค่ะ
ผอโรงเรียนโรงเรียนนี้ผอนพนันเติมทรัพย์ค่ะ
พอบอกว่าตอนที่เกิดเหตุผมก็ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตรงโรงรถในโรงเรียน
แต่มันเป็นช่วงเวลานอกราชการ
คลิปนี้นะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นตรงโรงรถในโรงเรียนเนี่ย

เรียกครูผู้หญิงเรียกครูผู้ชายมาคุยกัน
คือเขาบอกว่ามันเป็นการทะเลาะกันแหละ
แต่ก็ยังไม่ได้มีฝ่ายไหนได้รับอันตรายนะ

พอมีการเรียกมาสอบเพิ่มเติมอะไรหรือยังไง
จะทำยังไงกับครูทั้งสองคนต่อไปคะ

พอบอกว่าตอนนี้ลาราชการทั้งคู่เลย

แต่ตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะ

จะดำเนินการทางวินัยตามระเบียบต่อไป
คือสาเหตุพอยังบอกไม่ได้แบบแน่ชัดนะคะ
เพราะว่าน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ

มีนอกออกใน กัน นะไม่รู้ เรื่องอะไร เหมือนกันจะ ต้องตั้งกรรมการสืบข้อ

ตั้ง กรรมการ สอบสวนทางวิ ว่าสองฝ่ายเขาเป็นญาติพี่น้องกันนะ
ฝ่ายครูผู้หญิงจะเรียกครูผู้ชายว่าปู่

คือ ทางครู ผู้ชายน่ะเป็น ญาติทางแม่ของฝั่งครูผู้หญิง นะครับ พอแล้วนี่ขอบคนนะ

แล้วตอนนี้ทางครูผู้หญิงด้วยความที่เขากลัวไง
เขาก็ไปแจ้งความที่สพนสองห้องเอาไว้

ครูผู้หญิงที่โดนครูเขียวเนี่ยบุกเข้ามาเนี่ยนะฮะ ครูเขียวคือครูผู้ชายนะ
ครูคิวเขียวเขาใช้มือตบหน้าไปสามครั้ง

โชคดีที่ครูผู้หญิงคนนี้เอามือปัดป้องได้ทัน

ค่ะแล้วไม่ใช่แค่ครูผู้หญิงที่เจอนะ
กับเหตุการณ์แบบนี้มันมีคลิปคลิปหนึ่งด้วย

เป็นคลิปที่ครูผู้ชายเนี่ย
ชี้หน้าด่าครูผู้ชายอีกคนนึงในโรงเรียน
นี่จังหวะนี้นะนะว่าเป็นญาติกับครูผู้หญิง
เหมือนประมาณว่าแบบไปแจ้งความทำไมเดี๋ยวจะเอาให้ตายเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้นี่แหละ
ไปแจ้งความทำไมเดี๋ยวจะเอาให้ตาย
หรือจะให้กูยิงติดคุกไม่ถึงห้าปี
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคลิปต่างที่ได้เห็นมาเนี่ย
คือการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยตามขั้นตอนพอบอกแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพบว่ามันมีความผิดไม่ร้ายแรง
ผอจะพิจารณาลงโทษทันที

ภาคทันตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือน
แต่ถ้าเกิดว่าผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยนะ
ก็จะต้องสรุปเรื่องเสนอต้นสังกัดต่อไป

ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ตอนนี้ทั้งคู่ลาราชการอยู่นะ
เพราะว่าก่อนหน้าทางฝั่งครูผู้หญิง

ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อจะมาสอนต่อที่โรงเรียน

แต่ถ้าเกิดไม่ไปสอนก็ไม่ได้ก็ห่วงเด็กนะคะ